เรื่องคุณปราบประดน เออตกลงยังไงคะ?
คุณปราบประดนนี้ถือว่าเป็นผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานครพักไทยพักดี
ค่ะนะฮะวันนี้เอาจริงจริงแล้วคณะกรรมการพนักงานสอบสวน
โดยมีผู้ต้องหารวมเก้าคนเนี่ย ประกอบไปด้วยผู้ต้องหาในเรือนจำเนี่ยเจ็ดราย
แล้วผู้ต้องหาที่อยู่นอกเรือนจำอีกสองรายคือในปราบประดนนะฮะ
สุวรรณบางนักแสดงชายชื่อดังแล้วก็นายทีพัฒสอน หรือมาร์ค
มาส่งให้กับพนักงานอัยการคดีพิเศษ พิจารณาสั่งสั่ง สั่ง สั่งฟ้องนั่นแหละเอาง่าย อืม สั่ง ฟ้อง
เขาถามว่าคุณปราบประดนไปเกี่ยวข้องกันยังไง คือเมื่อก่อนอภิรักษ์โกธิเนี่ย เขามีภรรยา
วันหนึ่งภรรยาของอภิรักษ์โกธิก็เลิกลากันไป ภรรยาของอภิรักษ์โกธิก็มาคบหาดูใจกับคุณปราบประดล ค่ะ
เรียกได้ว่าใช้ชีวิตอยู่คุณปราบประดนเลยล่ะ แต่คนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณปราบประดนว่าเฮ้ยเขาไม่รู้เรื่อง
เขาไม่รู้เรื่องด้วยและเขาก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าอาชีพของเขาอาชีพเดียวคือนักแสดง ค่ะ
จนวันหนึ่งเขาตามหาหลักฐานคือรถคันนี้ถูกต้องหรือไม่รู้ ปรากฏว่ารถเนี่ย ไปอยู่กับ เออ คุณปราบดอนแต่อยู่ต่างจังหวัด ค่ะ
อืมเพราะเขาบอกคันนี้น่าจะยี่สิบล้านเนี่ยยึดได้ที่บ้านปราบ
ซึ่งเขาก็ตามมาว่ารถคันนี้อยู่ไหนมีการแฉเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าซึ่งหลายครั้งเขาแฉมาจนตรงหมดเลย
เขาก็มีการพูดถึงว่าวันนี้ก็ไปดูแล้วนะมีการไปขุดว่ารถคันนี้เคยอยู่ที่ไหนอะไรยังไง

มีการเรียกคุณปราบประดนนี้มาแล้วรอบหนึ่ง
มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งเก้ารายแล้วนะฮะต่อพนักงานอัยการ
ซึ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวมาพบที่สำนักงานอายการสูงสุด

พฤติการของในปราบประดนพบว่ายักย้าย

ซึ่งรถคันนี้ ปรากฏทำไมถึงมีปัญหา
รถคันนี้ เป็นทรัพย์สินของอภิรักษ์โกธิ

ซึ่งอภิรักษ์โกธิ

ก็คือใครอดีตภรรยาของอภิรักษ์โกธิ

รวมทั้งยังมีเออยังพบว่ารถที่พบว่าเนี่ยถูกซื้อ

เท่าที่เปิดเผยได้คือพบเส้นทางการเงิน

นะฮะ ถ้ามีเส้นทางการเงินก็ยากแล้วนะ

ซึ่งก็สามารถเข้าข่ายการดำเนินคดีฐานฟอกเงินได้
สำหรับการพิจารณาของพนักงานอายการ

ก็ต้องให้เวลาพนักงานพิจารณาสำนวน
วันนี้จึงเป็นการนำสำนวนคดี
พร้อมตัวผู้ต้องหานอกเรือนจำสองราย
มาส่งฟ้องต่อพนักงานอายการ
ต่อมาในปราบประดนสุวรรณบาง
ผู้สมัครสอสอกรุงเทพมหานคร

เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนตามนัดหมายใน
ต้องหาคดีฟอกเงินโดยในปราบประดลเขากล่าวว่าอย่าอย่าให้เงียบนะฮะตนจะดำเนินการให้เรื่องนี้ถึงที่สุดเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องราวที่ประชาชนยังไม่รู้ข้อ
เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง

เข้าไปเกี่ยวข้องเมื่อเป็นเช่นนั้นตนก็จะทำความจริง
ให้ปรากฏให้ได้ไปฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ หน้าเรื่องนี้ต่อ
เพราะผมเชื่อว่าการกระทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยนี้
บางท่าน ประพฤติหน้าที่โดยมิชอบผมจะ ผมจะไปต่อ
ผมจะไม่หยุดแค่นี้ก็ในเมื่อคุณเอาผมมาตั้งแต่แรก
ผมไม่เกี่ยวข้องคุณดึงผมเข้ามาเกี่ยวข้องอะ
แล้วเข้ามาเกี่ยวข้องโดยที่คุณรู้ทั้งรู้ว่าผมไม่เกี่ยวข้องอะ
แต่คุณอยากจะให้ผมเกี่ยวอย่ามาทิ้งกันกลางทางไม่ได้
ต้องไปกันให้สุดฮะต้องไปกันให้สุด
เพราะฉะนั้นคุณกับผมต้องไปกันให้สุดต้องเอาความจริงมาปรากฏกับสายตาประชาชนให้ได้ว่า
ที่ถูกแล้วทำไมถึงได้ดึงผมเข้าไปเกี่ยวข้องมันเกิดจากอะไร
ต้องเอาข้อนี้มาพิสูจน์ให้ประชาชนได้รู้ผมเลยวานวานวอนพี่น้องสื่อนะครับว่าอย่าหยุดเรื่องนี้
วอนพี่น้องสื่อมวลชนว่าอย่าเพิ่งหยุดเรื่องนี้ เขาบอกเขาจะเริ่มจะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกมาพูดแล้วกันอืม
ว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเราก็ต้อง ฟังคุณปราบว่าเขาจะว่ายังไง ค่ะ
แต่ต้องดูด้วยนะเพราะว่ามันก็มีผลเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติการเป็นสอสอเหมือนกัน